กองร้องขานจนรั่นบ้าน
อยากแต่งงานกับเธอ
คุณแอนอรดีไงจ๊ะซ้อแอนอรดีไงจ๊ะ เขา มีคนมาขอแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะ แต่งงานแล้วเหรอ
บอสบอยไงคะคนนี้คนดีคนเดียวคนเดิมเท่านั้น ไปดูนิดนึงเหตุการณ์เป็นมาเป็นยังไงนะคะ
ทำไมเดี๋ยวแต่งงานกันแล้วคืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยได้เจอน้องแอนอรดี
ที่มาเล่นคอนเสิร์ตในกรุงเทพนะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยน้องรถเบนผู้สื่อข่าวของเรา
ไม่พลาดค่ะที่จะไปสัมภาษณ์อัปเดตข่าวมาฝากแฟนๆนะจ๊ะซึ่งมีหลายเรื่องเลยที่หลายคนลุ้นแล้วก็รอฟังค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของข่าวดี แววมาว่าซอแอนอรดี แล้วก็หวานใจบอสบอยสิริชัยกำลังจะแต่งงานกันแล้ว
พูดไปฉันก็ตกใจหัวฟูเหมือนยายแจ๊คเลย นะคะงานนี้ค่ะน้องแอนเนี่ยก็เลยเปิดใจเลยนะคะว่าพี่คะ จริง
เรื่องแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะพี่ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังพูดคุยกันอยู่ ระหว่างสองครอบครัวเออนะคะว้ายอ้อ
ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเลิกดีก็น่าจะเป็นปีหน้าเนาะ
ตอนนี้ค่ะทำงานด้วยกันช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่ออนาคต หากได้วันเวลาเมื่อไหร่พร้อมเรียนเชิญบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ ไปร่วมงานด้วยทันทีเลย ไปฟังเสียงค่ะ
ตอนนี้ยังยังยังเพิ่งเริ่มที่จะที่ที่จะ plan กันค่ะแต่ว่ายังยังไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าวันไหนก็เดี๋ยวถ้าวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งไทยรัฐอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเชิญนะคะเชิญแต่ว่าคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณปีหกเจ็ดค่ะปีหน้า
เหมือนตอนนี้เราก็เราก็มาร่วมทำงานด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคือจริงๆมันก็ยังไม่ได้มีการพิธีการแบบสู่ขอกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผู้ใหญ่เขาก็เขาก็ไปมาหาสู่กันแล้วแหละแต่ว่าเราเรายังไม่ได้มีพิธีการที่ที่ทำให้ทุกคนได้ได้ได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าว่าว่าคือยังไง
ดีใจกับเขาเนาะ ค่ะ ดีใจเขาจะดองกันแล้ว เออนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะพร้อมไปทำข่าวแน่นอนนะจ๊ะซ้อแอนจ๋า
ส่วนแฟนคลับหลายคนที่ลุ้นแล้วก็เชียร์ว่าถ้าแต่งงานแล้วก็อยากจะมีทายาทเร็วหรือเปล่า
น้องแอนเนี่ยฝากขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่รักแล้วก็เชียร์มาตลอด
เรื่องทายาทหรือว่าเรื่องข่าวดีต่างนะก็ขอให้ปล่อยเป็นแบบว่าธรรมศาสตร์
ไม่กดดันนะคะธรรมชาติไปยอมรับคุณผู้ชมค่ะ
คนเราอะเนาะเป็นดังขนาดนี้มันก็มีกดดันบ้างแต่อยากให้เราติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ

เขาก็คงอยากเห็นชีวิตสมบูรณ์ของ ของคนคนนึงอะเนาะ
ที่แบบว่าเออกว่าจะมีแฟนกว่าจะได้มาเจอกัน
คือเรื่องราวของแอนกับพี่บอยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ที่มันมีเรื่องราว
มีสตอรี่มาตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้ค่ะจนมาถึงตอนนี้ก็มาเป็นแฟนกัน
แล้วก็สมหวังแล้วมีเป็นเหมือนจะเหมือนครอบครัวแล้วอะไรอย่างนี้
ต่อไปก็คงจะต้องเป็นมีครอบมีลูกมีอะไรอย่างนี้
ก็เป็นความสุขของของของแฟนคลับ อืมค่ะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็รอติดตามตอนต่อไป